สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีครับ สด ให้เยอะ
เบอร์รี่ ดูผมสิไม่ได้ไม่ได้หวีเลยผมผมยาวพี่ยังไม่ได้ตัดเดี๋ยวจะไปตัดแล้ว
ก็มันจะร่อนไง ไปดูกรณีของลาลาเบลหน่อยนะฮะ

หลักฐานพ่อแม่นี่ก็ขอผ่าศพซ้ำ

นายชาวริสและนางสุภามาศนรพันธ์พิพัฒน์

ของทางน้องลาลาเบลอายุ ยี่สิบห้า ปี
ผู้เสียชีวิตเข้ายื่นคำร้องนะครับ
ขอรับความช่วยเหลือจากกองทุนยุติธรรมและขอรับคำปรึกษา
กรณีทางญาติเนี่ยมีความประสงค์นะฮะ
ให้ทางสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์ผ่าชนะสูตรพลิกศพลาลาเบลซ้ำ
เนื่องจากเกิดความข้องใจนะครับในการทำงานของทางเจ้าหน้าที่นิติเวช
พยาบาลจุฬาลงกรณ์ หลายประการทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะการที่ให้ญาติ ยืนยันเสื้อผ้าของ
ลาลาเบลที่สวมใส่ในวันที่เสียชีวิตผ่านทางภาพถ่าย
คือไม่ได้เอา เขาเรียกอะไรของจริงเนี่ยนะฮะไปให้เขา
อะนะ อืม อ๋อเหรอ อ้าวทำไมงั้นล่ะ
ความคืบหน้าในช่วงเช้าวันนี้ที่สนบุคโลผู้สื่อข่าวหลายสำนัก
ยังคงเกาะติดสถานการณ์รายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง
หลังจากทราบว่าว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงยุติธรรมได้แนะนำให้นางนายชาวลิตนะฮะและก็นางสุภมาศ
พ่อแม่ของลาลาเบลเนี่ยเข้าเขียนคำร้องต่อพนักงานสอบสวนสนบุคโร
ในกรณีที่จะนำศพไปฝากไว้ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

เพื่อรอการผ่าชนสูตรพลิกศพซ้ำนะครับตามที่ญาติญาติร้องขอ
โดยคาดนะครับว่าญาติญาติและทนายความของผู้ตายน่าจะเดินทางเข้ามาในช่วงบ่ายวันนี้

ขณะที่ทางด้านพลตำรวจตรีสำริดตรงเตานะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแปดยังเรียกประชุมชุดคลี่คลายคดีนะครับ
เพื่อเดินหน้ารวบรวมพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดี
ร่วมกับพนักงานสอบสวนสภบางบัวทองและจังหวัดนนทบุรีอย่างต่อเนื่องนะครับ ค่ะ

คือ อันนี้ของลาลาเบล
ที่จับเพิ่ม และได้ประกันตัวไปแล้วคือเจ้าของบ้าน วันนี้
นะฮะก็คือทั้งทั้งหกคน นะครับ
ก็ไปทำแผนด้วยนะคุณหนุ่มเขาว่าเขาเรียกอะไรไปที่เกิดเหตุจะเรียกว่าทำแผนยังไม่ใช่
ทีนี้ชี้จุด เกิดเหตุแล้วก็ แล้วก็ทำเหมือนวันที่เกิดเหตุเลยคือเปิดเพลงเปิดแสงสีด้วย ไป ชี้จุด
นี่แหละ นะฮะก็คือ คุณอะไรนะคุณหนุ่มได้ไปเคย
ไปคุยเขาคนแรกแล้วนี่ แต่ ตอนนี้ได้รับประกันตัวมาหมดทุกคนไปคุยกัน หมดแล้ว
รวมทั้งคนที่ว่ามาจากต่างจังหวัดด้วย

โนบิตะ คนที่เล่น เล่นเกมอยู่ โนบิ
ไม่ใช่คนนั้นชื่อตี ชื่อตีเออนั่นตี อือฮึ อันนี้อันนี้คุณโนบิตะคนนี้ใช่ไหมคะ
ที่มาจากต่างจังหวัด ไม่มามามานี่คนไหนคนอ่าที่อ่าคนนี้คนนี้
คนนี้ คนนี้เป็นทนายความไหมคะ เป็นทนายให้
เป็นทนายความไม่ใช่ฮะเขาเป็นทนายความและอยู่ใน เหตุการณ์ด้วย คืออยู่ในอยู่ในนั้นด้วยอ๋อ
คนนี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย นะครับ ซึ่งค่ะ แล้วคนไหนที่ว่าบินมา
ก็คนนี้แหละ คนเดียวกัน คนต่างจังหวัด
บอกเขาไม่รู้จักใครเลยรู้จักคนรู้จักอยู่คนเดียวมาร่วมงานเฉย
นั่นเอง อะ เนี่ยฮะ
แล้วส่วนน้องผู้หญิงเหรอคะ น้องเดียเหรอฮะ
อีกคนที่บอกเขาบอกว่าเขาไป มาที่หลังอีกคนนึง

ก็ปีใหม่ นะฮะ ปีใหม่ที่ไปกับคนนี้
ใช่ปีใหม่ก็คืออยู่ด้วยกัน
แล้วก็คือเรื่องของเรื่องอันนี้หกคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ
คดีลาลาเบลนะมันต้องแยกออกไปหกคนนี้
เขาไปเกี่ยวข้องกับคดีของชื่อน้องเดีย
คือเดียเนี่ยนะฮะไปที่งานวันเดียวกันเลยคือวันที่
คือลาลาเบลเนี่ยเข้าไปตอนประมาณเที่ยงจนถึงห้าโมงเย็น
พอเสร็จแล้วเนี่ยอุ่นเนี่ยก็พาลาลาเบลไปตอนห้าโมงเย็นใช่ไหมครับ

นะครับพอหลังจากนั้นเดียมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย
ตื่นขึ้นมาอีกทีนึงปรากฏว่าน้องเดียบอกว่าตัวเองนั้นไปอยู่ที่บ้านที่ชั้นสอง
แล้วก็ ชุดชงนงชุดชั้นในอะไรหายไปหมดแล้วเปลือยกาย
เขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาเองน่าจะถูกล่วงละเมิด
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้แฟนมารับตอนสิบโมง
หลังจากกลับไปเนี่ยนะครับก็ตอนแรกก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร
จนกระทั่งประมาณวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เขาก็ไปแจ้งความว่าเขาเนี่ย ถูกล่วงละเมิด
เขาก็ได้มีการเอากางเกงเอากางเกงชั้นในเอาผ้าห่ม
ที่ที่เขาอ้างว่ามีร่องรอยของสารคัดหลังติดไปด้วย
คืออาจจะเป็นน้ำเชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอาไปให้ตำรวจได้มีการพิสูจน์
ตอนนี้ตำรวจก็เลยได้มีการพิสูจน์ว่าสรุปแล้วเนี่ย
นะครับใครกันแน่ที่เป็นคนไปล่วงละเมิดแต่ตอนนี้ทั้งหมดหกคนโดนข้อหาซ่องโจร
แล้วก็ร่วมกันอนาจารย์

แต่ไม่ใช่กักขังหน่วงเหนียวนะรู้สึกจะไม่ใช่นะ

ถ้าดูจากสองคดีเนี้ยคดีไหนน่าจะเสร็จก่อนแบบว่า
คือตอนนี้คือทุกคนกำลังดูอยู่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงอะไรกันบ้าง
แต่ตอนนี้เท่าที่ฟังมาคือตำรวจเองก็ยืนยันว่า
ตอนนี้ยังเอาผิดกรณีของลาลาเบลเนี่ยน้ำอุ่นได้แค่คนเดียว
แต่กรณีของหกคนนี้คือกรณีของเดียเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันที
แต่ซื้อซ่องโจรเนี่ยตอนนี้คือเขากำลังมีการแจ้งแจ้งคดีไปแล้ว
ก็เดี๋ยวต้องไปดูไงว่าใครเป็นคนข่มขืนใครเป็นคนสนับสนุนใครมี
มันอีกเยอะอีกหลายกระบวนการถึงจะตอบได้ตอนนี้มันยังไม่มีใครตอบได้
ทั้งหมดก็ได้รับการประกันตัวมาแล้วนะ ทั้งหมดเลย อืม ใช่
เพราะว่าเพราะว่าในระบบของข้อกฎหมายของไทยเนี่ยเป็นระบบกล่าวหาอยู่แล้วไง
เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้อง แก้ข้อเก่าหาตาม
เออเขาก็ต้องมาแก้ข้อเก่าหาว่าคุณทำหรือเปล่าคุณสนับสนุนไหม
ทางฝั่งของตำรวจก็ต้องใช้พยานอะตอนนี้พยานมันแทบจะไม่มีใคร
เพราะว่ามีแค่เดียคนเดียวเป็นผู้เสียหายก็ต้องใช้พยานในในมุมของนิติวิทยาศาสตร์
เข้ามาแก้ว่าในมุมนิติวิทยาศาสตร์ก็คือมีสารคัดหลั่งอยู่ในร่างกาย
ถูกล่วงละเมิดจริงไหมมีสารคัดหลังเป็นของผู้ชายคนไหน
ถ้าเจอว่าเป็นทุกเจอเป็นหนึ่งในของหนึ่งในหกคนนี้ ก็ต้องมีการมาพูดคุย กันว่าแจ้งอีก
ใครเป็นคนสนับสนุนให้ขึ้นไป กินเหล้ายังไงคือมันต้องไล่สืบกันไปอีก
ทางฝั่งหกคนก็ต้องมาแก้อีกว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างนี้

แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันไม่ได้อยู่ในดุลพินิษฐ์ของศาลหรือตำรวจเนี่ยก็โดน
ในข้อเก่าหามันจะมีบังคับขืนใจหรือเปล่านะฮะบังคับ
มันมีภาษากฎหมายซึ่งบางทีพอภาษากฎหมายปุ๊บมันฟังดูแรงแรง
เพราะอย่างนี้อย่างดูตามหลักความเป็นจริงเนี่ย

ต้องไปดูด้วยว่าใช่ต้องไปดูไปดูด้วยว่า

ไปดูด้วยว่าก่อนที่ที่ตัวของเท่าที่ได้ยินมาแววเนี่ย
คือก่อนที่จะมีการ พาเดียไปเขาเรียกอะไร จ้างเดียไป
คือเดียก็ไปอีกงานหนึ่งมาก่อนเหมือนกันแล้ว
แล้วก็คือตอนที่ไปบ้านหลังนี้คือก็เมาไปแล้วเหมือนกัน

อะไรอย่างนี้คือมันมันแบบซับซ้อนมันจุ๊กจิ๊กจุ๊กจิ๊กมันอะไรอย่างนี้
คืออันนี้คือเราพูดกันแบบเป็นกลางนะ
แล้วสำหรับคนที่ไม่ได้เที่ยวนี้หรือไม่เคยรู้เลยเนี่ย
คือเป็นเรื่องที่ตื่นตนกเหมือนกันนะว่ามันมีเรื่องแบบนี้
มีปาร์ตี้แบบนี้มีการกินเหล้าหนักๆกันแบบนี้ด้วย
เราคิดว่าเขาไปกินกันตามผับตามบาร์อย่างเดียวสำหรับฉันนี่ฉันไม่รู้เลย
เขาก็บอกว่าแบบว่าไม่ใช่พริตตี้ทุกคนที่จะขายตัวอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าเช้าเจอของคุณที่เป็นพิตตี้พันล้านร้อยล้าน
เขาก็บอกว่าฝากเป็นกระบอกเสียงนะคะว่าพิตตี้ทุกคนก็ไม่ได้ขายตัวอะไรอย่างนี้
อย่าคิดอย่างนั้นเพราะปรากฏว่าเห็นเป็นพริตตี้ก็คิดว่าขายตัว

ไม่หรอกคือพริ ตตี้ก็ไม่ได้เขา คือจะพูดยังไงดีวะใช่ปะ
มันก็เป็นอย่างบางคนเขาก็รับงานเอ็นใช่ไหมอย่างงานเอ็นก็แบ่งไปหลายอย่างที่เป็น ข่าวออกไปอะ ฮะ
มี end up ก็ไป end up ยากัน take ยากัน
มี เอ็น วี ก็เป็น เอ็น วี ไอ พี ก็แบบว่าเออแบบไปกันต่อไปมีอะไรกันต่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แต่ มันก็มีอันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรเลยนะมันคือข้อเท็จจริงจริงๆก็คือ มันจะมี สติได้ตรงไหนคือ
อย่างบางคนอย่างนี้สมมุติว่า
อยู่ดีเนี่ยวันหนึ่งผมเองเนี่ยอยากจะหาน้องไปเที่ยว
ไปแองจี้ไปพี่ม้าไปเนี่ยเสร็จปุ๊บ

ถ้าหนุ่มเอาหนุ่มก็ถามเท่าไหร่เขาบอกคนนี้สองพัน สองพันห้าก็ว่ากันมา
เสร็จปุ๊บอะสมมติแองจี้มาเจอพี่นั่งดื่มดื่ม
อาจจะมาตกลงนอกรอบก็ได้เออเนี่ยถูกใจกัน อ๋อ

ผมต้องการเลยอะผมต้องการเลย มีไหมเนี่ยเออมีมีไหมผม ไปนอน ต่อเลยเนี่ย พี่ก็ส่งมาในกลุ่มไลน์ว่ามีไหมใครรับงาน เอ็น วี บ้าง คนที่รับเขาก็ส่งลงมาอันนี้คือรู้กันเลยว่าไปก็ไป จะเอาอะรับงานแบบนี้เออ อืม แล้วพี่พี่พูดถึงในพอไปถึงที่นั่นมันเลยเถิดเพราะว่า ไม่อยากจะรับ เอ็น วี แต่ว่าเมาอะแขกเมาแล้วแบบบังคับอะ ไม่ยากใช่ไหม ไม่ใช่ พวกนี้ก็ไม่ใช่แนวนี้คือ ไม่ ใช่แล้วอย่างนี้ ไอ้แขกบังคับมันก็ มันก็ มันก็ น้อยนะ จริงเหรอ
แต่ผมเคยสัมภาษณ์พริตตี้บางคนนะไปรับงานเอ็นแบบนี้ถูกกระทืบซะเกือบตาย เขาไม่ยอม

เขาแค่ไปดื่มอย่างเดียวไงไปชงอย่างเดียว

สุดท้ายพิตตี้คานลงมาบันไดมาข้างล่าง

แล้ว จนพริตตี้เขาต้องแบบหนูขอ
เถอะอย่าเลยนู่นนี่นั่นเออเดี๋ยวหนูจะยอมเสร็จปุ๊บ
ใช่ แต่ไม่มี ถ้าเราไปเจอก็ซวยคุณแม่เพราะเราก็กลัวเขาไง
คือที่พูดถึงว่า เนี่ยพริตตี้เมาไม่เมาเนี่ยเขามืออาชีพอะพูดถึงเขารู้ว่าเขา limit แค่ไหนอย่าง นี่

แต่ฉันหมายถึงไอ้ผู้ชายที่เมาอะ มันควบคุมไม่ได้หรอกแค่ที่มันถึงต่อยถึงตบนี่ไง นี่ไง

ไม่ได้หรอกคืออันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่

ก็ใช่ คือบางทีตัวตัวตัวพริตตี้เองเนี่ยรู้ limit แค่ไหนแต่บางทีผู้ชายแบบถ้าขาดสติก็อีกมุมหนึ่ง
และอย่างนี้ทางฝ่ายที่เขาจ้างไปเนี่ยเขาก็ดูจะไม่ค่อยกลัวเกี่ยวกับเรื่องของการแบบฟ้องร้องหรือกฎหมายใดทั้งสิ้น
เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นการที่แบบว่าพิตตี้เนี่ยยอมปาด้วยความเต็มใจ
ไม่งั้นเนี่ยจะยอมรับเงินแล้วก็มาเหรอถูกไหม

นี่ ไงล่ะ ถึงได้ บอกมันก็อันตราย นะว่า ตกลงมันเป็นการสมยอมชัดๆเลยถูกป่ะหมายถึงให้ทำใน สิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการอ่าไม่สมยอม
ก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะไป จบลงตรงไหนใช่ แต่แต่น้ำอุ่นถูกฝาก

ตอนนี้ก็ยังไม่ให้ประกันผมเชื่อว่ามันน่าเป็นเป็นคดีใหญ่อะ
มันเหตุผลอย่างเวลาคนเดินอยู่ในซอยแล้วไปบังคับข่มขืนเขา
อันนั้นน่ะมันไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่จำยอม

บอกว่า สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัม เปอร์เซ็นต์เนี่ย หนักมากนะ เป็นไง
สำหรับร่างกายคน สูงสุดสองร้อยนี่เดินไม่ไปแล้วนะสลบแล้วนะ เออขับลงขับรถอะไรไม่ได้แล้วนะเว้ยใช่คือ คือคือตายได้ เลยอะ เออ คือห้า
ถ้าเกิดเขาตีเป็นกี่ขวดถือขวดไหมกินคนเดียวเพียวๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ร่างกายว่ะคนตัวใหญ่ตัวเล็กเธอ จริง บอกไม่ได้เลยอะ แบบสี่แล้วเพราะมันเขาเทียบเป็นต่อช็อตต่อช็อตต่อช็อต
แต่ทางครอบครัวของลาลาเบลเขาก็ยืนยันทั้งแฟนทั้งอะไรบอกว่าลาลาเบลเป็นคนที่แบบดื่มเหล้าไม่แข็ง

แล้วก็แล้วก็เวลาดื่มแบบพอพอถึงจุดจุดหนึ่งมันจะแบบจะเหมือนกับเปลี่ยนไปอะจะแบบโวยวายจะอะไรอย่างเงี้ย

มันแรงไปสี่ร้อยไม่น่าจะละ

ตอนที่เราโดนเป่ากันหมายถึงไม่ใช่เราหมาย

นึงก็เลยแล้วนะใช่ไหม มาดูเรื่องฝุ่นพิษนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ดีแต่ปาก

เวลามีคนอื่นมาทำเป็นเมาไม่เมาไม่ได้

แฟนเพจของกลุ่มควบคุมมลพิษ
มลพิษมลพิษมลพิษ
รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนเนี่ย
ซึ่งเราเคยเกิดขึ้นเมื่อตอนกลางปีที่เราเป็นกันเยอะเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้มันกลับมาแล้วนะคะในพื้นที่บางพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑล
คือวันนี้นะคะเวลาแปดโมงน่ะ
สูงเนี่ยเกินมาตรฐานคือ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ตอนนี้ก็ขึ้นไปที่ ห้าสิบสอง นะคะในเขตภาษีเจริญแล้วก็เขตบางพลัดในกรุงเทพเนี่ยนะคะ
เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศที่ปกคลุมประเทศไทย
แต่ว่าก็มีเริ่มมีกำลังอ่อนลงคุณภาพอากาศของในกรุงเทพเนี่ย
มีตั้งแต่ระดับดีมากถึงระดับที่มีผลต่อสุขภาพ
ทั้งนี้จึงได้ขอให้ประชาชนในพื้นที่นะคะที่รับผลกระทบดังกล่าวเนี่ย
หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งคือที่ภาษีเจริญและบางพลัดเนี่ยนะคะ
ลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็ใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นละออง
ถ้าหากมีการผิดปกติในร่างกายของเราเช่นหายใจลำบากแน่นหน้าอก
ไปหาแพทย์เถอะค่ะอย่าอดทนเรื่องนี้ไม่ต้องอดทนนะฮะไปหานะฮะ
ดูได้ตลอดเวลาเนี่ยอันนี้ไม่ยากไม่ยากอันนี้นะแอนจี้มีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะวันนั้นพอตื่นเช้าขึ้นมาคุณแม่ก็เลยคิดว่ามันรวนหรือเปล่า

เออเหลืองเหลืองเหลืองก็ค่อนข้าง สีฟ้า ดีสุดนะฟ้ามีผลกระทบอะไรป่ะ

ตอนต้นปีที่มีฝุ่นละอองเราไปถึงม่วงเลยนะ
ใช่ เป็น พิษเลย ม่วง ถึงเทาเลยครับ อืม กรุงเทพ อะ เออ เลยแดงไปเลยนะอันนี้ยังเป็นตรงตรงภาษีเจริญนี่ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงม่วง เป็นเหลือง แต่ก็ยังเขียวเขียวนี่คือรอดรอดกันได้พี่ แต่ก็รอดกันมาได้
แต่ว่ามันมันมันอยู่ ใน มันอยู่ในปอดเราเพราะมันเล็ก มาก มันเล็กมาก มัน สะสม อืมมันสะสม
เหลืองยังได้อยู่นะตรวจตรวจเช็คกันหน่อยนะดูแลตัวเองกันนะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะทางใต้เนาะ
ละค่ะตอนนี้ กรุงเทพด้วยเหรอ เอาละละละ เอาละค่ะตอนนี้ก็มีโซเชียลนะได้แชร์ภาพนักศึกษาใส่หมวกกันน็อก กรุงเทพเลยเหรอพี่ นี่พูดถึงกรุงเทพเลย
แล้วก็เข้าไปนั่งสอบในห้องสอบอะนึกออกไหมมันเกิดอะไรกันขึ้นทำไมถึงต้องใส่หมวกกันน็อก
มันมีแฮชแท็กนะเกษตรราชมงคลอีสาน
หลายคนมากอะ ใช่เขาบอกบอกว่าเนี่ยนะเป็นการแบบว่าระบุว่ารูปภาพดังกล่าว
เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
หมวกกันน็อกกันทั้งห้องเกิดอะไรกันขึ้น

รูปภาพของนักศึกษาที่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของคณะวิท
แล้วก็ศิลปศาสตร์โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น
ขณะที่นักศึกษาเนี่ยเข้าห้องสอบนะคะ ทั้งชายหญิงโดนหมดเลยนะ ในห้องสอบเนี่ยรายวิชานวนวัตกรรม ค่ะ เอ็นดู
แล้วก็เทคโนโลยีการผลิตพืช
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานี้แหละค่ะ ชื่อดี

นักศึกษาปีที่หนึ่งนะฮะของคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็ศิลปศาสตร์
เขาบอกว่าเป็นนักศึกษาที่ใส่หมวกกันน็อกเข้าห้องสอบ
เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ทางของมหาวิทยาลัยเนี่ย
คุณต้องใส่หมวกกันน็อกเป็นการลนรงค์แบบหนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ห้ามแบบว่าผิดเพี้ยนหรือว่ามีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นคุณจะต้องใส่หมวกกันน็อกมันก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้างเข้าใจ คำนี้ ไม่ใช่หมายถึงว่า ตอนที่ ขับอยู่ ข้างนอกโรงเรียน ในโรงมหาลัยหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่มันก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้าYeah. แต่นี่มัน ใส่ทุกคนเลยเนี่ยตอนอ๋อหมายถึงว่าตอนตอนค่ะ Yeah. งอาจารย์เขาก็จับได้เอ่อดรน้ำฝนไทยวงศ์อาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตรแล้วก็สิ่งแวด
กันน็อกสอบจนกระทั่งจบ หมดเวลา เขาให้ใส่นะช่วงขณะที่กำลังเช็คชื่อว่าคนที่เข้าสอบมีสิทธิ์สอบมีใครบ้าง ใส่ไงอะ
ภายในเวลาแค่สิบห้านาทีพอเช็คเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ถึงได้บอกว่าอะถอดออกได้
แล้วก็นั่งสอบกันต่อก็แค่นั้นเองแต่ว่า ที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นการที่แบบว่าทำโทษนักศึกษาทั้งหลาย
บอกว่าให้เข็ดหลาบนะเธออย่าไม่ใช่แบบว่าไปขี่ข้างนอกแล้วไม่ยอมใส่หมวกกันน็อกเออแปลกดีนะ
คิดว่าคิดว่ากันลอกข้อสอบ เออไม่ใช่ไม่ได้กันลอกข้อสอบ เออแต่ก็ไม่เลวนะเธอก็อย่างนี้นะ
เอาแบบว่าลอกข้อสอบแล้วเอาไว้ ในในในในหน้ากากตรงนี้ใช่ไหมใส่เลยแต่ต้องเป็นหน้ากากต้องเป็นหมวกเต็มเต็มเต็มใบ
ถ้าครึ่งหนึ่งก็ยังเห็น พอพอปิดลงมาเออปั๊บนะก็เห็นข้อสอบ ไม่ไม่แต่เต็มใบ เต็มใบมองเห็น
แม่ตาก็ขอคอเห็นหมดนะ เขาบอกว่า คนนั้นใส่หมวกใส่หมวกหนำเลียบอันนั้นหมวกอันเนี้ยข้างหน้าเนี่ย หมวก เหมือนจักรยาน
นี่เขาบอก อย่างนี้นะ จ๊ะว่าที่ที่ที่เนี่ยนะนักศึกษาทั้งหมด สี่ร้อย คนนะจ๊ะที่จะต้องเข้าร่วมโครงการในการที่ จะเรียกหมวกนำเรียบ
ตรเหมือนเกษตรที่บ้านเราอะ เพราะตอนเรียนอยู่มชเพราะแต่ละคณะคือข้ามดอย
พอนะแม่ไกลมาก มอไซค์ก็ยังสิบห้า เพราะว่าเป็นไร่ๆเลยใช่ไหมมันกว้างใหญ่ไพศาล

ก็มีรถ รถไฟฟ้านะคะรถรางของของมหาลัยบริการ ก็ซ้อนสิ
ซึ่งก็ช้ามีครั้งหนึ่งปรากฏว่าขึ้นขึ้นเนินไม่ไหว

เวลานุ่งกระโปรงอย่างนี้นะนางก็ซ้อนค่อมกันหมดเลยนะยะ
แล้วสมัยก่อนนะ ฟังนะ จริงมันถูก

แล้วบางทีนะบางทีนะไม่มีไม่มีเบรกใช่ไหม
บางทีเบรกพังนะเพราะมันใช้กันทุกวันไง
เขาก็แบบใช้วิธีการกระแทกอย่างเงี้ย ขี่ไปแล้วจะจะจอดก็กระ
แทกมันก็ปึกโอเค ก็นี่ดิฉันไม่ได้อยู่เกษตรนี่คนที่อยู่ พี่คะแล้วมันไม่กระแทก
ษตรเขาเล่าให้ฉันฟัง เข้าใจคำนี้ป่ะแล้วทุกคนนุ่งสั้นหมดเลยจ้า ไม่ใช่ เพื่อนฉัน ดรอยู่เกษตรเหรอคะ

คุณนายแหน เออนางอยู่เกษตรนางอะสั้นสุดอยู่แล้วอะ พี่แหนเหรอ แน่น
ขาสวยขาสวย แล้วก็ขี่จักรยานอย่างเงี้ยก็ขำกันจะตาย คือ

หัวใจสลายเมื่อ เธอเดินไปจากฉัน เป็นไรอะ
ไม่ใช่เพราะกินวาซาบิ

เหรออะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา อืม

ตะวันออกกลางมีหญิงสาวชาวตะวันออกกลางคนหนึ่งนะครับ

แล้วเธอก็เห็นว่ามีวาซาบิอยู่ในถ้วยเป็นก้อนกลมนะฮะ
ก็เข้าใจว่ามันคืออโวคาโดบด
จับใส่ปากไปเลยทั้งก้อนอัพเข้าไป
แล้วก็คือไม่ทันรู้สึกว่ามันยังไม่ทันรู้สึกไงก็กลืนเลย
จากนั้นก็โอ้โห สุดๆนะฮะ ซ่าขึ้นไปถึงหัว เลยสิ
เธอมีความรู้สึกว่ามีแรงกดแบบเฉียบพลันที่บริเวณหน้าอก อ่า กับวาซาบิ มัน

ก็คงไม่นึกอะคงปกติวาซาบิมันจะก้อนเล็กไง
อันนี้คงทำสำหรับงานเลี้ยงก็บดมาก้อนใหญ่ก้อนหนึ่ง
แล้วเขาก็ชอบเดี๋ยวชอบทำอะโวคาโดเป็นลูกกลมๆใช่ไหม

จากนั้นความรู้สึก แรง กดเนี่ย มันทำให้แขน ที่ของเธอเนี่ย โห เวรกรรมลูก
แบบไหลลงมาความเจ็บปวดความกดกดดันเนี่ย
แรงกดแบบเฉียบพลันลงมาถึงแขนจากหน้าอกนะฮะ

คือเกิดในงานแต่งงานจะจบงานเดินเดินทางกลับบ้าน
นอนพักปรากฏว่าเช้าขึ้นมาไม่สบายตัวมากขึ้น

หลังจากแพทย์ดำเนินการตรวจวัดด้วยคลื่นไฟฟ้าพบว่า
เกิดภาวะเจ็บหน้าอกกระทันหันร่วมกับการหายใจลำบาก

คล้ายกับอาการของหัวใจขาดเลือดกระทันหัน

เกิดขึ้นเพราะว่าความสามารถในการบีบตัวของหัวใจลดลงอย่างเฉียบพลัน
กล้ามเนื้อหัวใจส่วนหนึ่งจะอ่อนแรงลงอย่างกระทันหัน

เกิดการกระตุกและทำให้มีการเจ็บหน้าอก
สาเหตุเนี่ยนะคะมีความเกิดจากความเครียดทางอารมณ์ก็ได้

ความเครียดทางอารมณ์ก็คือการเสียชีวิตของคนรัก
หรือการเลิกกับคนสำคัญกับคนรักนั่นแหละ
หรือส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป

ไม่ได้เลิกกับผัวไม่ได้หัวใจไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อกหัก
เธอเกิดหัวใจภาวะหัวใจสลายจากการบริโภคอาหารเพียงอย่างเดียว

มีกรณีที่เกิดขึ้นจากการกินอาหารที่เกี่ยวข้องกับโรคภูมิแพ้ด้วย

อันนี้เป็นเคสแรกที่มีการบันทึกทางการแพทย์ว่า

ด้วยการยับยั้งเอ็นไซม์ของไอวาซาบิเนี่ยนะฮะ

และอาการหายใจผิดปกติดังกล่าวแล้วค่ะ

ที่เขาเล่นแกล้งกันเขากินเป็นก้อนเป็นก้อน

ฉันเคยโดนแกล้งมันจี้ขึ้นมาถึงหัวเลยเนาะ

ไม่เอาสิไม่กินไงกินโวคาโด
ทั้งทั้งสามท่านก็เกินห้าสิบหมดเลยใช่ไหมคะ

พี่พี่ป๊าพี่ม้าคะ จัดมันค่ะไม่ทราบ
ดูหน้าเอาสิคะเอาหน้ามาเทียบกันสิคะ

แก่แบบมีคุณภาพไงแม่ไม่ได้แก่กระโหลกกะลา ไม่ต้อง

กูจองเตียงจริงพูดมากนิดนึง

พักผ่อน เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปอีกแล้ว

ป๊บๆ ไปทุกเดือนกลับไป แล้วไป

ตั้งแต่สนามบินบ้างอะไรบ้าง ทีหลังนี่ ตอนนี้จะปิดตาให้หมดเลยนะ
ต่อไปนี้ไม่ใช่พี่ต้องติดกล้องกระดุม
จะได้จะมีภาพข่าวด้วยเพราะเป็นการพูดเฉยเนี่ย
เราไม่รู้ เออบางทีเขาบอกว่าจริงหรือเปล่า
ต่อไปซื้อกล้องกระดุมที่นั่นติดแล้วเจอใครก็จะได้บันทึกมาเลย
แล้วแต่ความจริงมันหนีไม่พ้นอยู่แล้วแหละ

ที่บังตาม้าเวลาวิ่งเวลาวิ่งอะ

หลวงเจ้อดใจไม่ไหวนัวหนุ่มนะ
กำลังเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์นะคุณผู้ชมครับ
หลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ย
เขาโพสต์คลิปภาพกล้องวงจรปิดครับ
ภายในร้านค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยแหละครับ
เป็นภาพขณะที่พนักงานขายชายนะครับ
ถูกพระสงฆ์รูปร่างอ้วนผิวขาวลวนลาม
นี่ โดยคลิปนั้นปรากฏภาพนะฮะ ยังยัง
เป็นพระรูปดังกล่าวทำทีเลือกซื้อสิ่งของโดยพนักงานขายยืนแนะนำสินค้า
จากนั้นครับนี่ ไง โอ๊ย ตายละ
อุ้ยหอม ใหญ่เลย ห่ อม ด้วย นี ไง
พระ รูปนี้ครับ ทำทีเป็นยื่นของที่เลือกซื้อให้กับพนักงานชาย แน่ จริง

พนักงานชายก็ตกใจนะฮะ

แนบ แนบโอ้ย ล้วงนี่ โอ้ผู้ชาย

เป็นร้านจำหน่ายข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือน
โดยในเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบสาม ปี
พนักงานของ ร้าน นี้นะฮะ ที่ถูกพระนั้นลวนลามเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุมีรถกระบะสีขาวมาจอดที่หน้าร้าน แล้วก็ลดกระจกลงมาจากนั้นมีพระ โอ้ยัง เด็กอยู่เลยโอ๊ย
เดินลงมาจากรถเดินเข้าไปที่ร้านทำท่ามาซื้อของ
ตนเองก็เข้าไปแนะนำของพระรูปดังกล่าว บอกว่าให้ตนเองนั้นไปหยิบสินค้าตรงนั้นหน่อย
พอตนหันหลังไปพระรูปดังกล่าวนั้นเดินเข้ามาที่ข้างหลังตนอย่างที่ตนเองนั้นไม่รู้ตัว
ขณะนั้นตนช็อกมากตกใจเป็นอย่างมากเพราะพระรูปดังกล่าวนั้นเข้ามานัวเนีย
สวมกอดตนใช้หน้าเนี่ยซบไปที่บ่าของตนใช้มือนั้นลูบเป้า
ขณะนั้นตนเนี่ยช็อกตกใจรีบเอียงคอออกมา
ตนรีบผลักพระออกไปและพาไปจ่ายค่าสินค้าที่เคาน์เตอร์
ขณะนั้นลูกจ้างที่เคาน์เตอร์ซึ่งเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ก็พูดกับพระว่าเห็นนะว่าทำอะไร
พระรูปดังกล่าวก็ตอบไปนะสั้น

ก็มันอดใจไม่ไหวอะโยม

อาบัติสิ หลังจากนั้นพระก็เดินออกไป

ทำไมเงี้ยหลวงเจ้

แน่จริงๆ แน่จริง
นายเอเปิดเผยต่อนะครับว่าตนเองไม่เข้าใจว่า
ทำไมต้องเลือกให้ตนเองแนะนำสินค้า
พนักงานคนอื่นเนี่ยมีตั้งเยอะแยะมากมาย

ก่อนหน้านั้นตนเคยเห็นพระรูปดังกล่าวนั้น
จะมาซื้อหนังสือพิมพ์ในทุกเช้านะครับ

พระรูปดังกล่าวตะโกนแซวตนมาตลอดว่า

ขณะนั้นตนยังรู้สึกเฉยไม่ได้คิดอะไร
แต่ต้นเหตุเนี่ยนะฮะ
โทษนะฮะแต่ว่าตนเองเนี่ยสังเกตนะครับ

มันรัดแล้วก็สั้นเกินไป
ที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ตนที่เคยโดนนะครับ
เพื่อนรุ่นพี่ที่ทำงานอยู่ด้วยกันนั้น
ก็เคยโดนจกลูกลักษณะแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
ในร้านนี้ อ่า

เตอร์นี่ก็เห็นในกล้องวงจรปิดอะ

เออบอกเห็นนะว่าทำอะไรอะ

เหมือนคุณแม่คิดนี่แหละว่าเป็นพวกรีดอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าเขาบอกไปถามทางเจ้าคณะ
เขาจะมีเอกสารของทุกคนเพราะเขาจะเจอกันสมาคมกันตลอดว่า
งานกิจนิมนต์อะไรอย่างนี้เขาก็จะเจอกัน

หน้าปุ๊บนี่คือบวชจริง

ไม่แต่การที่พูดไปซบมันได้เหรอคุณแม่

จะอ้างว่าเป็นชายด้วยกันเหรอ

เป็นพระแล้วไปจกเป้าบ้าเหรอ

มาซื้อ ตัวท่านเองเนี่ยจังมากเลย
ควรมาซื้อของเองด้วย
ก็ให้แบบว่าลูกศิษย์ลูกหามาซื้อว่าจะอยากได้อะไร

หล่อนก็หล่อน ถือเงิน เอง เห็นนะ เด็ก เห็นนะ
ทำอะไรอะ เออ อดใจไม่ไหวโยม อดใจไม่ไหว

อย่างนี้อาบัติไม่ปาราชิกป่ะอาบัติ

แต่ถ้าเกิดไปมีไปไปมีเพศสัมพันธ์อะไรกันไม่ได้ ก็ไม่ได้
เขาก็สั่งสั่งไปอย่างนั้นนั่นแหละ จะให้ เออ
คือจะให้เด็กถือของแล้วปัดไม่ได้ไง

พอถือสองข้างก็ปฏิเสธไม่ได้
เออ คิดว่ายังตกใจนึกไม่ถึง
เหมียวนี่เหมาะกับการกำกับละครนะเนี่ย

ใครเคยขึ้นอะทุกคนต้องเคยขึ้นอยู่แล้ว

คืออะไรคะ เอาเคยสิคะ เครื่องบิน
บอกที่นั่งสำหรับแบบว่าตรงไหนมีเด็กอยู่
ใช่เพื่อช่วยให้ผู้โดยสารที่รักสงบ
ก็จะได้แบบว่าไม่ต้องเครียดไง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่นั่งของเด็ก
หนูก็ นั่งข้างหน้าตอนลูก เขา ดังนั้นเนี่ยดัง นั้นเนี่ย เขา ทำไม

มันจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะมีเด็กนั่งนะ
ถ้าเธอรับไม่ไหวเธอก็ไปอยู่ตรงอื่น
ที่ไกลเด็กเพราะว่าเด็กพวกนี้นะ
ตั้งเด็กเล็กนะจนกระทั่งถึงไม่ เกินสองปีอะ กี่ขวบ

มันก็จะแบบนี้กระจอง งองแงอย่าง นี้ใช่ไหมมันบางคนไม่ ชอบไง บางคนไม่ชอบไงยุกยุกยิกยิก
เสียงเสริงเวลาร้องแบบขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องลงเนี่ยมันปวด หู Economy
ที่นั่งมันเล็กเธอคงไม่เข้าใจเธอคง นั่ง first class
เขาก็เลยแบบว่าให้หนีไปซะมันจะได้รู้แล้วรู้รูด

สายการบินญี่ปุ่นค่ะนะเป็นรายรายนี้นะคะ
เขาทำเป็นไอคอนรูปเด็กนะฮะจะแสดงถึง ให้กับผู้โดยสารเนี่ย
ที่กำลังจะจองที่นั่งผ่านเว็บไซต์ของสายการบินเท่านั้นค่ะ
คือจริงแล้วถ้าไปจองเป็นตัวแทนหรือไปเป็นเอเจนต์มาจองไม่ได้
คือต้องเข้าไปในเว็บเท่านั้นเองที่เขาถึงจะแจ้งเอาไว้ อ๋ออ้าว
เท่านั้นต้องเข้าไปในเว็บเองเท่านั้น

แล้วก็อย่างนี้นะขนาดนี้ไม่ได้บอกทุกที่นะ
แต่ยังมีคนไปแย้งเลยนะบอกว่าทำอย่างนี้มันจะไปถูกตรงไหน
มันไปสร้างความแปลกแยกระหว่างครอบครัวที่มีเด็กเล็กกับผู้โดยสารคนอื่น

อย่างหนูเนี่ยหนูไม่รังเกียจหนูนั่งได้
แต่ว่าคนที่เขารำคาญเด็กมันมีไงก็ให้เขาเลือกไง
ก็เลือกเอา ก็ จะได้ไม่ต้องมาจื้อจ๊ะกัน

เอางี้ดีกว่าง่ายนะไม่ต้องเข้าเว็บหรืออะไรหรอก
เวลาถ้าเกิดคุณไม่ชอบเนี่ยนะคุณอย่าไปเอาข้างหน้า
แต่ทุกคนอยากเอาข้างหน้าเพราะอะไร มันลุกนั่ง
เข้าใจไหมแต่ว่ามันก็ใกล้ห้องน้ำด้วย
เอาไว้ตรงนั้นเลยมันจะได้ง่ายขึ้น
ในการที่จะเข้าห้องน้ำหรือว่าในการที่จะแบบว่า เป็นเปลี่ยนผ้าอ้อม เปลี่ยนผ้า
คือที่มันกว้างแค่นั้นเองแต่ทุกคนก็อยากได้ตรงนั้น

ดังนั้นก็คิดดูเอาเองก็แล้วกันของแบบนี้
เอาละครับ พัก สักครู่ช่วงหน้าเอ่อรีเฟกครับรีเฟกครับ ช่วงหน้าค่ะช่วงหน้า ค่ะ
คิมพูดดักคอหมากห้ามมาฉลองสาย
ไม่งั้นตาย ในวันครบรอบความรัก ในวันครบรอบ ดูขู่กันอย่างนี้เลย
ตาย ฉันมีเรื่องเจ้านาย เดี๋ยวกลับมา
เรียกว่าเป็นการพูดดักคอกันเอาไว้ก่อนเลยนะ
เพราะว่า อย่ามีชู้ ใช้คำนี้จริงเหรอ?
จริง อย่านะ อย่า มีชู้ เหรอ อย่ามีชู้ ดูเป็นคำละครดูเป็นคำ โบราณ
เฮ้ยแต่ว่าเขาก็หวานหยดกันนะทั้ง สองคนเนี้ย่ ระหว่างคิ ม นะคิม เบอร์เนี่ย โอ้ใชถ่าย รูปกันและกันเก่ง
คิมเบอร์รี่กับหมากปรินนี่แหละค่ะ

ความรักของเขาเนี่ยนะคบมาหกปีแล้วนะ

เขาก็มีการเฉลิมฉลองความรักกันเกิดขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ
เราต้องไปถามน้องคิมแล้วล่ะ
ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะในการฉลองครั้งนี้
นางก็บอกว่าเบาอะค่ะ
ลงพร้อมกันนะคืออยู่ในที่เดียวกันนะ
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเขาลงอะไรกันบ้างนะคะ

หวาน หวานไหมจ๊ะ หวานไหมจ๊ะ โอ้ย มันไส้ มันลีมง
ซึ่งต้องบอกว่าพอมาอ่านเนี่ยนะ

ครด้วยกันทั้งคู่ตื่นตีห้านะจะเช้ามาก
คือคือคือคือ
ซึ่งก็บอกว่าก็เราก็คือ

จริงเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีความเบื่อหน่ายมากกว่า

ปี สองปี ถ้าไม่รักกันอะกี่ปีก็อิชได้
พี่ม้าพี่ม้าเจ็ดวันหนึ่งไปเลย

อีหนุ่มไวมาก ของคุณแม่ เคยนานสุดกี่ปีคะ

โอ้ยอย่า ถาม เออเคยคบนานที่สุดกี่ปี

แฟนเขาคนนั้นน่ะ เปิดเผยได้ไหมคะใครคะ

ฝรั่งป่ะ เหรอ ไทยไทยไทย ฝรั่ง

ออกไปเจอบ้าน แฟนพี่เหมียวไง โอ้ ยเดินเข้าไปก็ไม่มีใครเห็น

ฉันก็ไม่รู้ว่าเสือกรู้จักกับผัวนี่

เดินก็ไปเอ๊ะทำเฉยๆตอนนี้ยังถักเปียยาวอยู่เลยนะ นุ่งเกง ยีนฟิตแฟนก็ชมว่า

แล้วพี่ทำด้วยไหมล่ะทุกครั้งที่ไปเนี่ย
หมอชอบแถม เอาแถมให้
ถามพี่ม้าเคยกลัวมั้งว่าว่าถามว่าปากพี่จะมาอยู่ตรงนี้จริงๆเงี้ย บ้ามัน

เอาก็พี่ ตึงมากไง นี่ก็เป็นซีส

ปากพี่มาอยู่ตรงเนี้ยอีกหน่อยพูดฮะ

ครบสิพี่หนูก็จะได้ตังค์อีกเยอะเลยล่ะ

เป็นคนดีนะน่าคบมากเลยนะอินีหนุ่มนี่นะ
พี่ได้ไปออกรายการมันแน่มันจะสัมภาษณ์พี่เจ็ดวันเจ็ดคืน
พี่ฟ้าอย่าไปดึงมากนะ ไม่ได้ดึง

หมอดึงพี่มาไม่ได้ดึงเอง ตัดตัด
ตัดตัด นิบ นิบแอน เขาไม่ได้ ตัด จอห์น
จรเจอเนี่ยยังมีอยู่ไหม มีบ้าเหรอ

แต่มันมีขนหน้าอกทำไม ได้ดิ

อี Seven Year Itch นี่ไม่ว่าอะไรแล้วแต่แต่เพียงแต่ว่า
เขาบอกว่าราศีมีน

ช่วงนี้จะเจ้าชู้

เดี๋ยวหมากยังไม่ได้ทำอะไรเลยเข้ม

เออ ตาย แต่จริงๆเนี่ยนะเขาอะ
คนไหน ลืมคนนี้ไป
ใครอีกอะ

ใคร พูดเป็นเล่น คือเขา
พูดเป็นเล่น ไม่อย่าให้ออกจากปาก
มาดูขวัญใจชาวเน็ต

จริงหนุ่มขวัญใจวัยรุ่นขวัญใจ คนรุ่น ใหม่ อืมอื จริงหรือพูดเป็นเล่น
น้องเจ้านายนะคะแบบว่าโอ้ยแฟนคลับเยอะมาก
ก็มาเปิดอกเพราะว่ามีข่าวว่าเอ่อเขาเนี่ย
ชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับแล้วก็คนที่เป็นแฟนน้องเจ้านายทั้งหลายเนี่ย
อยากจะให้น้องเจ้านายนั้นจับคู่กับนาน่า

เพราะว่าเคมีนั้นเข้ากันจนแฟนลุ้นหนักมาก

เจ้านายจินเจตแล้วก็นาน่าสวัญญาเนี่ย
หรือว่าเกมเกมเนี่ยฉลาดเกมโกงเนี่ยนะฮะ

ภาพถ่ายต่างแล้วก็โมเมนต์ที่หาดูได้มันดูแล้วแบบชวนจิ้น

ขอให้เลื่อนจากความเป็นเพื่อนมาสู่คนพิเศษเถอะ
ล่าสุดไปเจอเจ้านายไม่พลาดนะคะถามเลย
น้องเจ้านายครับจะให้จะกินได้ไหมถึงจะเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหม
ในกองก็จะมีนักแสดงคนอื่นร่วมด้วยถามว่าสนิทสนมไหม

เพราะนาน่าเขาเรียนเรียนอินเตอร์ทำให้เรามีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ก็เล่นบาสกับเพื่อนเขาอันนี้นะฮะ

แกล้งกันขนาดไหนคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
แต่ถามว่าเขาน่ารักไหมก็น่ารักครับนิสัยดี
มีพลังงานบวกให้กับทุกคนในกองตลอด

น้องเจ้านายตอบเป็นคำสุดท้ายว่าไม่มีครับไม่มี

วิลลี่เล่นทุกเรื่อง จี เอ็ม เอ็ม วิลลี่เล่นทุกเรื่องวิลลี่เป็นพนักงานประจำไปแล้ว ก็เล่นทุกเรื่องของช่อง จี เอ็ม เอ็ม

อืมนะ เอ้าไปดูนี่ดีกว่า จริง

ทำไมต้องให้พี่หนุ่มอ่านทุกครั้งเลยอะ

นำสิ่งของเนี่ยไปมอบให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีที่โดนน้ำท่วมหนัก
สุขใจนะเขาบอกสุขใจจริงเกินอธิบายได้หมดทั้งผู้ให้ผู้รับ
โดยก่อนหน้านี้คุณเสกนะครับก็เคยเล่นคอนเสิร์ต
หาเงินช่วยน้ำท่วมอุบลราชธานีไปแล้วด้วย
เออดีจังเขาจะมีเขามีงานเขาทำงานได้ยังฮะพี่เสก

เขาไม่ค่อยสนหรอกเขาก็ไปทำงานแต่แก๊งผู้หญิง

ไม่หมายถึงว่าเขา แก๊งคุณแซนวิชคุณอะไรนั่นน่ะ
ไม่เวลาเขาก็เห็นบอกว่าการรับงานแล้วว่ามีโชว์ที่นั่นนี่แต่ยังไม่เห็นข่าว
ตกลงเขาตกลงแซนวิชกลับไปไปหายัง

ไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะว่าตอนชีวิตเสกไม่มีแซนด์วิชชีวิตพี่ดิ่งเขาบอก

ก็นั่นไงคนนั้นน่ะออกไปแล้ว ที่บอกว่าเล่นคุณใส่อะไรกันน่ะ

แต่คุณแซนวิชกับคุณกับพี่การเขาอยู่ด้วยกัน

เคลียร์ทุกคน ใช่เหรอ เออใช่เหรอ

เคลียร์ จริงเหรอ เคลียร์อะไรเออ เคลียร์อะไรเคลียร์ไล่ด่าเขาไปหมด

เรานี่ก็รู้ แต่เขาพี่การเขาบอกว่าเขาชอบเป็นรายการพี่หนุ่มนะ
เอาแล้วไง เออเขาบอกรายการพี่หนุ่มถาม

ตรงแล้วเขาได้สามารถได้ตอบได้เคลียร์อะไรหลายเรื่อง

กูเห็นจะนั่งหลับช่วย อ้าวเหรอ บ้า

นี่คู่นี้เขารักแบบว่าหวานชื่นตลอดเวลาเลย

ดูภาพไหมล่ะ เราจะได้รู้ว่า คู่นี้คือใคร เออ ภาพมา
น่ารักนี่ไงอ้ำกับ อ้ำอภิ ชาตินัทมีเรียนี่ นัท
ต้องบอกอย่างนี้นะคะ ว่าล่าสุดเนี่ยลงโชว์ skill เงือกสาวนะคะ
กับฉลามหนุ่มแหวกไหว้กัน
วีดีโอด้วยเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ
คุณดูดีจับตาดูนะคะความหวานใส่กัน

นะคะและแล้ว

และแล้ว

ว่าเห็นไหมว่าเนี่ยกล้องเห็นไหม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

อ่าว่ามาสิหนุ่มหนุ่มทำไม เล่นแต่โทรศัพท์งี้ ตลอด เวลา อะไรกัน มันกำลังฟัง เสียงฟังเสียง
ฟังเสียง แหมเอาใหญ่เห็นกดใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนุ่มๆเที่ยวญี่ปุ่น เราสองอันนี้โอ้โหเต็มไปหมดเลยเนี่ย
มันกล้าเอาไลน์ กล้ามาอ่านของฉัน เร็วมาก
มารยาท หนุ่มเป็นคนน่ากลัว ไปดูข่าวของคุณอ้ำพัชราภา มีอะไรคะ
Follow เนี่ยนะฮะพุ่งปรี๊ดถึง สิบเอ็ด ล้านคนแล้ว สมกับเป็นนางพญาตัวจริง นี่ข่าวเขาว่างั้นนะฮะ ว้าว
ซุปเปอร์สตาร์นะครับเบอร์ต้นของเมืองไทยคุณอ้ำพัชราภานี่ คนร้อนแรง ใส่เลย ก็สวย
ก็มีโมเมนต์นะฮะสวีทกับหวานใจไฮโซพกแฟน คลับก็แห่กันเข้าไปกดไลค์ พร้อมๆกับคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามอ้าว ตัวเป็นหวานใจเหรอโอ้
ล่าสุดความฮอตของสาวอ้ำนะครับก็เพิ่มดีกรีแล้วนะครับโดยมีผู้ติดตามอินสตาแกรมของอ้ำนั้นสูงถึง สิบเอ็ด ล้านคน
ถือเป็นดาราที่มีผู้กดติดตามมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ส่วน ว่าวิวอีกคนนึงครับนี่ดูคุณอ้ำแล้วนะ อืมแม่
อย่างนี้เขาควรจะดูวิวหรือดูอะไรไหม ดูหมดหุ่นดีมาก ใครจะไปดูวิว
เป็นคนดีก็ผอมตัวจริงก็ตัวนิด

กระทัดรัดน่ะเขาเป็นคนรูปร่างกระทัดรัด

ส่วนอีกท่านหนึ่งที่ใส่ชุดว่ายน้ำสวยไม่แพ้กันนะคะ

ร็อกเกอร์สาวขวัญใจหนึ่งเดียวคนนี้ขวัญใจของเรา
พี่ปุ้นชลีนะฮะเราต้องร้องว้าวเมื่อเจ้าตัวสลัด

พร้อมกับแคปชั่นว่าภาพนี้ยอดไลค์น่าจะพุ่ง พุ่งลงสระ
อันนี้พี่เขาเขาเขาโพสต์เองนะคะ
แฟน คลับชาว โซเชียลแห่เข้ามากดไลค์ รัวๆยังไงอะ นี่ไง

อันนี้เสื้อกล้ามหรือชุดว่ายน้ำ ชื่นชมชื่นชม
เสื้อกล้ามหรือเปล่า รูปร่างนี่ รูปร่างดีสุด
เมื่อมีโอกาสเจอเจ้าตัวนะฮะก็พลาดไม่ได้ต้องถามหน่อย

ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราโพสต์รูปเดียวจะฮือฮามากกว่าตอนออกเทปอีก

ไม่ นางนุ่ง กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืด แต่เกงขาสั้น อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำแบบสปอร์ตอะอันเบลอเบล่า ใหญ่ มากอะ ก็นั่น แหละ ก็นั่นแหละ อ้าวเหรอเขาเขาก็ไม่เคยไม่เคยเห็นเลยเหรอฮะแต่เขาไม่เคย ลง ไม่ ไม่ เมื่อสมัยก่อนมันมีที่ไหนล่ะลูกพี่ ปูบอกว่าจะมาดูทูพีซอีก
เออใช่ความจริงเราอายุมากแล้วไม่คิดอะไรอืม

ส่วนรอบข้างที่เห็นประจำก็รู้สึกเฉย

คนอื่นเขาโพสต์กันแทบตายไม่ เห็นมีใครตื่นเต้นเลย ไม่นะนางก็ ผอมนะ

เขายังร้องเพลงปิ้วอยู่เลยนะ

แต่เป็นห่วงพี่ปูนะอย่าเอาขาแช่น้ำมาก

ผิดตรงไหนผมถามผมผิดตรงไหนผมเป็นห่วงเนี่ย

อย่าไปแช่น้ำนานนะพี่ผมเป็นห่วง

พยายามใช้คำที่แบบว่าไม่ให้คอสช.
อะไรอย่างเงี้ย กสทช.

เป็นแบบว่าอสุรกายชนิดนึงที่ยังไม่ไปเกิด ยาวไป แหวะ
ขอให้เรียกว่าเป็นผีอสุรกายไม่ใช่ผี

พวกดำที่อยู่บนเกาะไง พวกมอร์แกนไง ชาวเลอะ อยู่บน ชาวเล
ที่แบบชอบนุ่งผ้านุ่งผ้าถุงแล้วก็เดินไปมาบนหาด
ฉันเล่นละครฉันนุ่งพนุ่งแล้วฉันก็ตัวดำ
เล่นละครเรื่องอะไรนะ โอเค พาตุฆาต
แสดงพี่เบิร์ตกับพี่นกน้อยดู โอ้ยเป็นแฟน โอ้ยเขาดูทุกทุกรายการ

โดยเฉพาะที่เล่นกับคุณป้ามอร์แกน ฉันก็เลยรู้

มอร์แกนนี่อีกคนนึงเรียกก็เออฉันก็เลยรู้ อ๋อบุ๋มบุ๋มบุ๋มมีแฟน
บุ๋มไหน ปนัดดา บุ๋มบุ๋มบุ๋ม มีแฟนเป็นนักธุรกิจอินเดียนะ
โอ้ว้าว ชา ไม่ธรรมดานะ เราก็สงสัยว่า
อ้าวไหนบอกว่าจะสละโสดหรืออะไรบอกเปล่าเปล่า
คือจริงแล้วเขาเฉยเขาเพียงแต่แค่ดู
เพราะจริงๆตอนนี้มีผู้ชายเยอะมากด้วยที่เข้ามาคุยกับเขา อ่า ไอ้จ้ะ
แต่หนึ่งคนนี้เนี่ยเป็นแบบว่านักธุรกิจอินเดียนี่แหละ
แต่เขาก็เป็นแนวแบบฝรั่งนะ
เออก็แบบว่าเขาทำธุรกิจอยู่ในเมืองไทยนี่แหละ
ก็คุยกันแบบว่าใกล้ชิดนิดนึงแค่นั้นเอง
แต่ว่าต้องดูไปนานนะเพราะเข็ดว่ะ

เปิดใจแต่ยังเข็ดอยู่

เจอกันวันจันทร์หลังเคารพทงชาตินะครับ